ถ้าเกิดว่าใครจะไปเที่ยวภาคเหนือ
พื้นที่ภาคเหนือนี้ต้องตรวจเช็คสภาพอากาศก่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูคุณผู้ชม
ลูกเห็บตกทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่เชียงรายทั้งที่แม่ห้องศร

เนี่ยเอาจริงมันเจ็บนะเพราะว่าแรงของลูกเห็บอะ

อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ
นี่คือสภาพอากาศที่แปรปรวนช่วงนี้ค่ะ
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็มีลูกเห็บตก

นี่เป็นภาพของเย็นเมื่อวานค่ะ

ห้วยน้ำดังแล้วก็จุดชมวิวดอยกิวลม
ก็ทำให้มีลูกเห็บปกคลุมพื้นดินมันเป็นสีขาวโพลนแบบนี้
เหมือนกับหิมะเลยนะนักท่องเที่ยวเขาก็ตื่นเต้น
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยว
ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพคุณดูสิเวลาที่ลูกเห็บมันตกลงมาเนี่ยเขาก็ต้องกางร่มต้องโอ้โหหาอะไรบังหั
เพราะว่าอากาศเนี่ยส่วนหนึ่งอากาศแปรปรวน บางทีเวลาเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็จะเจ็บป่วย แล้วก็สามารถที่จะแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ
ถ้าเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินก็แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหมือนกันนะคะ

ก็เกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มเหมือนกันนะฮะ
อันนี้ก็นานเป็นครึ่งชั่วโมงคุณดูดูลมสิฮะ
โอ้โหในพื้นที่ของอำเภอผ่านสายสายของเมื่อวาน
ก็ส่งผลให้บ้านเรือนในพื้นที่ห้าตำบลเสียหายจำนวนมากครับ
ประกอบไปด้วยอำเภอตำบลพานครับ
หัวง้มป่าหุ่งดอยงามแล้วก็ทานตะวัน
รวมทั้งมีพืชผลการเกษตรก็เสียหายด้วย
อย่างต้นหอมต้นกระเทียมอะไรก็พังกันหมดเลยนะครับ
ส่วนในพื้นที่อำเภอเชียงแสนเองก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูง
อันนี้ถูกลมพัดล้มห้าสิบเก้าต้น

คือมันดึงมานะมันก็ดึงสายไฟก็ล้มกันตามตามกันไปนะฮะ
แล้วก็มีล้มทับบ้านบริเวณของประชาชนด้วย

แต่ว่าโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่ในตัวเมืองเชียงแสนตั้งแต่บริเวณสารเจ้าไปจนถึงตลาดเชียงแสนครับ
ก็มีเสาไฟฟ้าหักโค้นรวมทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยต้น
เร่งเก็บกู้และซ่อมแซมจนสามารถใช้ไฟได้ตามปกติแล้ว
นี่เราพาคุณผู้ชมไปดูที่ทั้งเชียงใหม่เชียงรายแล้วใช่ไหมคะ
พาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่แม่ห้องศรนะคะ
ซึ่งพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยมีบ้านเรือนประมาณสามสิบกว่าหลัง
พายุลูกเห็บเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

มันพัดกระหน่ำรุนแรงนานหลายชั่วโมงเลย
แล้วฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะคะ
ก็ทำให้ทั้งต้นไม้กิ่งไม้มันหักโค้น
ล้มปิดกั้นเส้นทางสายหนึ่ง
ระหว่างบ้านผาบ่องบ้านแม่สกึ๊ด
ก็เป็นเหตุให้การสัญจรการจราจรต้องชะงักชั่วคราว
แต่พอเจ้าหน้าที่เขารู้เขาก็มาเร่งเคลียร์พื้นที่
จนทำให้สามารถเปิดเส้นทางการสัญจรได้ตามปกตินะคะ
นอกจากนี้ในพื้นที่บ้านห้วยโป่ง
หลังคาโรงเรียนห้วยโป่งดูสิ

เพราะว่าโดนพายุเนี่ยพัดแล้วหลังคาปลิวหายไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งออกสำรวจต้องช่วยเหลือชาวบ้านโดยด่วน
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีใครได้รับอันตรายจากพายุลูกเห็บนะคะ